อุทาหรณ์อันนี้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์เช่นเดียวกันนะคะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่คึกขนองแล้วก็ชื่นชอบการขี่รถจักรยานยนต์
โดยไม่ทันระวังจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
นี่คือนาทีที่วัยรุ่นชายสองคนนะคะกำลังขับขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาค่ะ
แต่ด้วยความคึกขนองขับยกล้อยกล้อหน้านะคะนี่เงยขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เสียหลักเลยทีเดียวทำคนซ้อนเนี่ยหงายหลังเลย

ก็แทบประคองรถไว้ไม่อยู่จนเกือบจะพุ่งเข้าป่าย่าข้างทางค่ะ
แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากยังลุกขึ้นมาพูดคุยกับเพื่อนที่ขับตามมาได้แต่ว่าเสียงรถ
ก็ทำให้สุนัขในบริเวณนั้นตกใจนะคะ
วิ่งเข้ามาเห่าใส่กลุ่มวัยรุ่นกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
คลิปนี้บันทึกไว้ได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นแถวร้านเกมย่านปฐุมธานี

แล้วก็เขียนข้อความในเชิงแซวเล่นบอกว่า
เด็กที่ร้านเราเองรีบมาเล่นเกมเดี๋ยวเครื่องเต็ม

ก็นำคลิปนี้ไปแชร์ต่อยอดวิวสูงกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ

ที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่น
ขณะที่บางรายก็บอกว่าโชคดีที่ไม่ถูกสุนัขกัดนะคะ
หรือว่าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิต
ก็ขอให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ว่า
ไม่ควรขับขี่รถด้วยความประมาทแบบนี้ค่ะ
โชคดีนะสุนัขกลุ่มตรงนี้นี่ดูแล้วค่อนข้างอัธยาศัยดี

เป็นมิตรแกว่งหางแบบนี้รู้สึกว่าปลอดภัย
เข้าไปดูแลว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม